เรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีขึ้นรถไฟไป
แล้วก็เกิดอาการไข้ขึ้นสูงถึงขั้นหมดสติ
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายแล้วเสียชีวิตค่ะเนี่ยฮะตอนที่ช่วยกันเนี่ยนะครับ
ล่าสุดวันนี้ผลตรวจออกมาแล้วว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือไม่ติด
ผลออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงเวลานี้ถ้าหากว่ามีใครเสียชีวิตแบบฉุกเฉินแบบนี้
คนก็จะตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนว่าเกี่ยวกับโควิดสิบเก้าไหม
แล้วมันก็เคยมีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายแบบนี้เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้เป็นภาพเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ที่สถานีรถไฟบางมูลนาคที่จังหวัดพิจิตร
ผู้โดยสารที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ทราบชื่อต่อมาคือนายวุฒิชัยขันตามาศอายุสี่สิบปีเป็นชาวกรุงเทพ
โดยสารมาที่รถไฟขบวนที่สองศูนย์หนึ่งสายกรุงเทพพิศนุโลกจะไปลงที่สถานีรถไฟพิศนุโลก
แต่ว่าระหว่างทางเกิดอาการไข้ขึ้นสูงแล้วก็หมดสติไปช็อกไปเลยไม่รู้สึกตัว
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ทราบแล้วก็มาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้น
แต่ว่าก็ยังไม่รู้สึกตัวนะครับสำหรับนายวุฒิชัยนะครับก็ต้องนำตัวส่งไปยังโรงพยาบาลบางมูลนาค
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาก็แน่นอนนะครับว่า ก็มีความกังวลกันว่าจะเป็นจากเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่อย่างไร
ช่วงบ่ายวันนี้นายแพทย์ธีรพงศ์แก้วพมรสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรเปิดเผยว่า นายวุฒิชัยที่เสียชีวิตเดินทาง จะไปจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ด้วยรถไฟขบวนที่สองศูนย์หนึ่งกรุงเทพพิศนุโลกออกเดินทางมาเมื่อเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบแปดพฤษภาคม ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
แล้วระหว่างทางได้เกิดอาการหายใจลำบากมีไข้ขึ้นสูงแล้วก็หมดสติ
พอรถไฟมาถึงสถานีรถไฟบางมูลนาคจังหวัดพิจิตรก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่กันให้มาช่วยเหลือนะครับ
ไข้สูงทีเดียวนะครับแพทย์และพยาบาลก็พยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่
สุดท้ายไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้ ตามขั้นตอนได้มีการส่งสารคัดหลั่ง
ในตัวของนายวุฒิชัยไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สามนครสวรรค์
ผลออกมาแล้วเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ผลเป็นลบนะครับก็คือไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่นะฮะ
แต่ว่าทางคุณหมอธิรพงศ์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรบอกว่า
นายวุฒิชัยจะเสียชีวิตด้วยเหตุผลแบบไหนอะไรยังไงเกี่ยวกับอาการที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตรงนี้ต้องให้ทางโรงพยาบาลบางมูลนาคนะครับเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับอาการป่วยที่เกิดขึ้นของนายวุฒิชัย
ซึ่งสุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะฮะ ครับ